หลังจากทีออสสองขึ้นสู่วงโคจรได้สำเร็จ ซึ่งถือว่าเป็นดาวเทียมสำรวจโลกของประเทศไทยนะคะ
ถือว่าเป็นหนึ่งข้อมูลสำคัญในการที่จะพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนค่ะ
เนื่องจากว่าเป็นดาวเทียมสำรวจทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมดวงล่าสุดของประเทศไทยนะคะ
คุณผู้ชมคะนับว่าเป็นก้าวย่างที่สำคัญอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับการพัฒนาวงการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของประเทศไทย
ถือว่าเป็นเครื่องมือสำคัญในการเก็บเกี่ยวข้อมูลด้านต่างๆ อาทิเช่น ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การเกษตร การจัดการน้ำ การจัดการภัยพิบัติ การวางผังเมือง รวมไปถึงเรื่องราวเกี่ยวกับความมั่นคงของชาติ
เพื่อการวิจัยพัฒนาและก็การแก้ปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตด้วยนะคะ
เช่นการเก็บข้อมูลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่ป่าไม้ เพื่อนำไปวิเคราะห์วางแผนบริหารจัดการอย่างยั่งยืน
เพื่อให้รัฐบาลสามารถให้ความช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที ตลอดจนความยั่งยืนในการพัฒนาสิ่งแวดล้อมของไทยอีกด้วย
ถือว่าเป็นเทคโนโลยีหนึ่งนะคะ ที่มีความสำคัญต่อโลกของเรา ตลอดจนถึงต่อสิ่งมีชีวิตทุกสิ่งบนโลกทั้งคน และก็สัตว์ทั่วโลกอีกด้วยค่ะ